แต่ขอเพิ่มอีกหนึ่งหน้าที่คือพิธีกร

มาร่วมงานกับแกรมมี่หลายคน
ประเด็นดราม่าตามมาเลยค่ะคุณผู้ชม

ใช่หลายคนงงไงว่ายังไงเออ

แล้วก็โผล่เป็นพิธีกรอยู่หน้าจอช่องดัง

ตอนนี้หมดสัญญากับสังกัดเดิมแล้วนะคะ

สิ้นสุดกันด้วยดีแม้ที่ผ่านมา
อาจจะมีน้อยใจบางสิ่งบ้างค่ะ มีน้อยใจด้วยเหรอ?
อันนี้ก็ให้พี่แจ๊คไปตามต่อได้ไหมว่าเรื่องอะไร เล่าได้ไหมล่ะ
อ่า ยังไง เอา ฉันรู้ ไว้วันหลังเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เนี่ยชอบทิ้งประเด็นอย่างนี้เธออะ
แต่ไม่ใช่เหตุผลทั้งหมดนะคะน้อยใจไม่ใช่เหตุผลทั้งหมดค่ะ
ในการไม่ต่อสัญญามีการคุยเรื่องลิขสิทธิ์เพลงเหมือนกันนะ
คือเขานำสามารถจ๊ะเนี่ยสามารถนำเพลงมาร้องได้
อยากรู้เหมือนกันเพราะว่าถ้าเขาไปเล่นคอนทรงคอนเสิร์ตไลฟ์อะไรอย่างนี้ร้องได้ใช่ไหม

แล้วก็ที่สำคัญในอนาคตทำงานร่วมกันได้จ้ะ
ไม่มีปัญหากับสังกัดเดิมนี่ค่ะ โดยต่อจากนี้ค่ะจ๊ะนะ
โฟกัสเรื่องธุรกิจส่วนตัวมากขึ้น
รวมถึงเรียนรู้งานในวงการอย่างอื่นมากขึ้นไม่ใช่แค่การร้องเพลง
นี่มานั่งเป็นพิธีกรด้วยอาจจะมีบทบาทในด้านพิธีกรนะ
ตอนนี้รับว่ามีค่ายติดต่อมาเยอะมากเลยนะคะแต่ว่ายังไม่เซ็นกับค่ายไหนนะจ๊ะ
คือจะมีงานทุกวันเหมือนเมื่อก่อนมันก็ไม่ใช่เราต้องเบี่ยงเบนไปทางธุรกิจ
เป็นรายละเอียดลึกแล้วกันแต่ไม่ได้เกี่ยวทั้งเรื่องเพลงนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจส่วนตัวของเรามีความอึดอัดบ้างแต่ไม่ถึงกับเกาเหลา
เพราะว่ามีความอึดอัดคือเวลาที่เราอยู่ในกรอบอะไรอย่างนี้ก็เราเป็นคนไม่ชอบอะไรที่มันสองมาตรฐาน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าอันนี้ทำไม่ได้ก็ควรทำไม่ได้กันทั้งหมดไม่ใช่มีคนทำได้และอีกคนทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็มีบ้างมีบ้างนะคะแต่ไม่ใช่ประเด็นหลักหนูยังไม่มีความคิดที่จะเซ็นสัญญากับใครนะคะ
แต่ไปร่วมงานยินดีค่ะ
อันนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของน้องนะที่น้องเขารู้สึกนะคะ
ส่วนลิขสิทธิ์เพลงค่ะ สิบสอง เพลง
มกรากุมภามีนาเนี่ยยังไง
ฉันเนี่ยกว่าจะเอาออกจากหูไปได้เนี่ยเธอก็ยังมาร้องซ้ำอีกนะแจ๊กกะลีน
เออนะตอนแรกเนี่ยก่อนจะ cover ได้ศึกษาข้อมูลแล้วว่ามาจากไหน

จนตอนนี้ก็ทราบว่าแกรมมี่เป็นผู้ดูแลลิขสิทธิ์ค่ะ
เจ้าตัวก็โชคดีนะที่ทางผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้
อย่างไรก็ทำทุกอย่างให้ถูกต้องต่อไปค่ะ
ลิขสิทธิ์เนี่ยไม่ใช่เป็นของแกมมี่โดยตรง
แต่แกมมี่เป็นผู้ดูแลสิทธิ์ให้กับอาจารย์พยงมุกดา
เขาบอกมันไม่ขึ้นอยู่แล้วเป็นเพราะว่ามันเป็นเพลงเก่ามาก
เราไม่ได้มีเจตนาจะละเมิดลิขสิทธิ์
เขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอย่างนี้ค่ะ อืมก็เคลียร์กันไป นะคะ ทำให้เพลงดังก็ น่าจะดีเนาะ อืม ใช่ค่ะคุณผู้เออ นะ ก็ดี เคลียร์ลงตัว นะ ค่ะ